ผมว่าสำหรับการแข่งขันวอเล็กบอล ผมว่าเกมแรกของของทีมชายนี่
ผมดูสามเซตเนี่ยจริงเราสู้ได้นะ
สู้ได้มากในเซตที่สองไปดูภาพกันหน่อยนะครับ
สำหรับในการประเดิมเกมแรกนะครับ
วอเล็กบอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ

เซตแรกเนี่ยอาจจะเหมือนเครื่องดีเซลสำหรับทีมชาติไทย

มาในเซตที่สองเนี่ยเรามีโอกาสนะครับได้ถึงสองเซตพอยต์นะครับ
เกือบที่จะเอาชนะจีนได้ในเซตที่สอง
แต่สุดท้ายไปพลาดท่านิดเดียว
พลาดท่าไปจบไม่ลงในสองเซตพอยต์ของเรา

สุดท้ายก็แพ้ไปอีกในการดิวส์นะครับ

เปลี่ยนตัวสำรองลงมาพยายามแก้ไขสถานการณ์แล้วนะครับ
แต่สุดท้ายก็ต้านทานความแข็งแกร่งของจีน
ไม่ไหวแพ้ไปศูนย์ต่อสามเซตนะครับสำหรับทีมไทย
เพราะฉะนั้นยังได้เชียร์กันต่อนะครับแพ้เกมแรกไม่เป็นไรนะครับยังมีโอกาส
โปรแกรมนัดถัดไปนะครับเจอกับออสเตรเลีย
แข่งขันเร็วหน่อย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
ลุ้นกันต่อเจอกับออสเตรเลียเป็นเกมสำคัญนะครับ
เพราะว่าถ้าวัดกันจริงแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นการวัดกันว่าใครจะเป็นอันดับที่สองของกลุ่มในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปด้วย
ก็บอกเหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์ต้องเอาชนะทางออสเตรเลียถ้าเกิดอยากจะเข้ารอบต่อไปได้นะครับในในการเล่นรอบจัดอันดับ

ตามลุ้นตามเชียร์ได้กับทางไทยรัฐทีวีนะครับกีฬามีให้ดูครบกันเลยทีเดียว